วันนี้น้องพีชชี่วรรณฑรสมกิจรุ่งโรจน์เนี่ยเธอได้โอกาสดีไปที่ประเทศสิงคโปร์แล้วก็ไปเยี่ยมเยียนยิมแห่งหนึ่งครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นไปติดตามกับเธอกันครับ
เป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมมากในประเทศสิงคโปร์
สอนศิลปะป้องกันตัวหลากหลายประเภท
ไม่ว่าจะเป็นมวยไทย มวยสากล
ยูยิสู ยูโด คาราเต้ สีลัต เทควันโด หรือว่ามวยปล้ำ
อยู่ในระดับต้นของสถาบันศิลปะการต่อสู้โลก
เนื่องจากว่านำเอาแชมป์โลกของแต่ละประเภทการต่อสู้มาเป็นคุณครู
และยังมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่ครบครัน
แม้ว่าจะเริ่มต้นเปิดที่ประเทศสิงคโปร์

ด้วยการจัดการแข่งขันศึกวันแชมเป็นชิปครั้งแรกในประเทศไทย
วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้

นอกจากจะได้ทักษะและสภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้ว
ยังได้ประโยชน์ด้านอื่นอีกด้วย
มันช่วยกับความมั่นใจตัวเอง
ความมีวินัย มีความสู้
นี่เป็นสิ่งที่เราเรียนจากศิลปะป้องกันตัว
แล้วก็เราใช้ในชีวิตได้
Martial art ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เป็นแบบสู้กันหรือว่าเจ็บกัน
มันเรื่องเอ่อในเรื่องชีวิตครับ

ยูยิตสูไว้ช่วงชิงจังหวะการล็อกคู่ต่อสู้

ที่ใช้ตอนนักกีฬายืนประชันหน้า
ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะคะเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติของไทย
และปัจจุบันคนไทยก็หันมานิยมเล่นแม่ไม้มวยไทยกันมากขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อศิลปะการป้องกันตัวเอง
หรือว่าเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ
ยังมีศิลปะการป้องกันตัวในแนวนอนด้วย

ที่กำลังจะเริ่มเข้ามาในประเทศไทยค่ะ พิชชี่ วรันธร สมคิดรุ่งโรจน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากประเทศสิงคโปร์